ต้องขังที่หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราว

เจ้าหน้าที่ก็ปูพรมในการเดินเท้า
ในรัศมี สิบ กิโลเมตรนะฮะคือหลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวนักโทษที่หลบหนีจากเรือนจำชั่วคราวนาโศกได้แล้วหนึ่งคน
ก็คือผู้ชายคนนี้ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคนก็คือผู้ต้องขังชายอนุวัฒน์เจริญสุข
หรือว่านายหนึ่งอายุ สามสิบ ปี ที่หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวนาโศกเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาในช่วงระหว่างการกักตัวป้องกันโควิด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่
คือตอนนี้ต้องร่วมมือกันนะคุณห้าจังหวัดฮะ
จังหวัดในการที่เจ้าหน้าที่เรือนจำ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกว่าหนึ่งร้อยนาย
จะเดินเท้าปูพรมเขารอยต่อระหว่างหมู่บ้าน
พร้อมกับเข้าตรวจค้นตามบ้านญาติ
แล้วก็บ้านพักของผู้ต้องขังที่บ้านโนนสะอาด

เพื่อเป็นการกดดันให้ผู้ต้องขังยอมออกมามอบตัวนะครับ
โดยผู้ใหญ่หมู่สิบสองบ้านโนนสะอาดซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยนะฮะ
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเดียวกับนายหนึ่งนักโทษที่หลบหนีเนี่ยนะครับ
ก็บอกเล่ากับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าอยากให้นายหนึ่งยอมมอบตัวซะ
เพราะว่าโทษที่ได้รับก็เหลืออีกไม่มากนะครับ
อีกทั้งอยากให้คิดดีๆคือยิ่งหนียิ่งลำบากนะ
ซึ่งตัวของผู้ใหญ่เองคิดว่านายหนึ่งน่าจะอยู่บริเวณไม่ห่างจากบ้านแน่นอนนะครับ
อยู่แถวนี้แหละเพราะส่วนใหญ่แล้วนายหนึ่งมักจะไม่ออกไปไหน
เก็บตัวอยู่ภายในบ้านและก็ไม่มีที่ไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้พ่อแม่ของนายหนึ่งก็ไม่มีแล้ว
มีเพียงแต่ญาติญาติแล้วก็ภรรยาที่อยู่ต่างบ้านเท่านั้น
ซึ่งตอนนี้ในส่วนของฝ่ายปกครองประจำหมู่บ้าน
ก็ได้มีการประกาศเสียงตามสายให้ทุกคนช่วยแจ้งเบาะแส
หากพบเจอพร้อมกับอธิบายเรื่องโทษฐานความผิด
หากมีคนช่วยเหลือในการให้ที่พักพิงหรือว่าให้การหลบหนีนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกคงไปไม่ไกลนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ล้อมอยู่แถวนี้นะคุณนะ

ในการเดินเท้าในรัศมีร์โดยรอบหมู่บ้านนี้สิบกิโลนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะได้ตัวผู้ต้องขังเร็วนี้
แล้วก็ฝากบอกถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนี

จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ